เรื่องต่อไปชาวบ้านเดือดร้อนเป็นแถบเลย
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยออกไปตระเวนขโมยมิเตอร์น้ำปลาปลา
แล้วคุณดูกล้องวงจรปิดก็มีแบบนี้
ขโมยไปบอกเลยงานนี้มีผู้เสียหายกว่าห้าสิบรายค่ะ
โอ้โหนี่เป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะ ชัดเจนมากเลยคุณดูสิเนี่ย
เป็นภาพของผู้ก่อเหตุคอยออกตระเวนขโมยมิเตอร์น้ำอยู่ในตัวเมืองขอนแก่นนะคะ
ผู้ก่อเหตุเขาจะใช้ช่วงเวลาประมาณเช้ามืดคุณตีห้าครึ่งในการก่อเหตุ
ซึ่งเจ้าของมิเตอร์น้ำที่ถูกขโมยไปนะคะหนึ่งในนั้นก็คือนางสาวสิตานันสุริยวงศ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเธอบอกว่า บ้านของเธอเนี่ยเปิดร้านอาหารค่ะ
เมื่อถึงเวลาเปิดร้านแล้วเนี่ยลูกน้องโทรมาแจ้งบอกว่า น้ำไม่ไหลอะ ครับ อืม
เธอก็เลยโทรไปแจ้งที่การประปาส่วนภูมิภาคขอนแก่นบอกว่ามาตรวจสอบหน่อย
คือลำบากมากเลยต้องค้าขายอะเนาะน้ำไม่ไหลอะค่ะ
เพราะว่ามิเตอร์น้ำโดนขโมยไปนั่น

เธอก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูสิว่าใครมาขโมยอะไรยังไง
แล้วก็พบว่ามีคนมาขโมยจริงแบบที่เราเห็นกันเมื่อกี้คุณผู้ชม
เธอก็เลยนำหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะคะจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพเมืองเลย
แต่ขณะแจ้งความอยู่นั้นเธอตกใจมาก

มีคนมาแจ้งความคดีมิเตอร์น้ำหายถึงยี่สิบรายแล้ว

โดยที่มิเตอร์น้ำที่ถูกขโมยไปเนี่ย

คือถ้ารวมกันแล้วมันก็มูลค่าเยอะนะ
เยอะค่ะคุณแล้วจากการดูหลักฐานแล้วก็คาดการณ์ของตำรวจ
เขาพบว่าน่าจะคนร้ายนะ
น่าจะเป็นผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบปี

เขาใช้เวลาเพียงแค่สองนาทีคุณ
ในการขโมยมิเตอร์น้ำ

เพราะว่ามันเกิดขึ้นโอ้โหผู้เสียหายเยอะมาก
เขาจะรีบตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ลงโทษโดยด่วนแน่นอนเพราะว่าเดือดร้อนกันไป

เพราะว่าคนขายของอันนี้เห็นใจนะ

ตั้งใจทำโดยที่ไม่คิดว่ามันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นจริง

ไม่แน่ใจว่าเป็นรายเดียวกันไหมนะแต่ก็มีเขามูลมา
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะติดตามตัวคนร้ายนะคะ